เพชรชบูรณ์ฮะมีเรื่องราวชวนสะดุ้งภาพถ่ายติดวิญญาณผีพ่อ
ผีพ่อโผล่กลางงานทำบุญร้อยวันพอดิบพอดีฮะ
ภาพนี้แบบชัดมากฮะคมชัดขนาดไหน
ใครเห็นคนที่รู้จักใครเห็นก็บอกใช่เลย

ตาหลวยคือคนที่ตายไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
แล้วงานที่เห็นเปิดไฟเนี่ยจริงคืองานเขาเรียกว่าทำบุญร้อยวัน
ทำบุญร้อยวันก็มีเหมือนกินดื่มกันบ้างเล็กน้อยฮะ
แต่ปรากฏว่างานทำบุญร้อยวันให้ตาหลวย
หลวยก็ออกมาช่วยให้เห็นอิทธิฤทธิ์ด้วยงานนี้
เป็นร่างเงาปริศนาอยู่หน้าบ้านเลขที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์เงาปริศนาดูให้ชัดอีกทีคือเราไม่รู้จักไม่เป็นไร
แต่คนที่แถวนั้นชาวบ้านและคนที่เป็นญาติบอกชัดมาก
เหมือนกับตอนที่ตาหลวยอยู่เลยฮะถอดเสื้อยืนเกาะประตูรั้วอยู่

ฉลวยภูนทองอายุหกสิบเก้าปี
นี่งานแกก็ต้องโชว์ตัวกันหน่อย
งานแกพอดีไม่ได้ยืนเฉยนะฮะ

ซะด้วย เดินผ่านด้านหลังกล้องฮะ
แล้วคนถ่ายตั้งใจจะถ่ายตะหลวยเหรอเปล่า
คนถ่ายคือลูกของผู้หญิงคนนี้ถ่ายแม่
และคนถ่ายคือหลานของตะหลวยหลานตรงเลย
หลานแท้ของตาหลวยกำลังถ่ายแม่เห็นแม่แม่
คือมันผ่านมาแล้วสามเดือนความเศร้ามันก็เปลี่ยนไปแล้ว

ก็เลยมีการลุกเต้นแม่ลุกคนเดียวเต้นคนเดียว
ลูกก็เลยแบบจะถ่ายเอาไปแบล็คเมลแม่
ถ่ายไปถ่ายมาคือตอนถ่ายไม่เห็น
และตอนถ่ายยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ข้างรถ
หรือไม่มีใครอยู่หน้าประตูรั้ว
แต่พอถ่ายเสร็จจะส่งให้กลุ่มดูกลุ่มครอบครัว

เฮ้ยนั่นมันลุงหลวยนี่ว่ะ
ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้เดี๋ยวฟังจากคุณสุพัตรา
คนถ่ายภาพแม่แต่ไปติดคุณลุงหรือตาหลวย
ก็ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะแบบจะถ่าย

หนูก็เลยถ่ายวีดีโอแม่ไว้

ซูมกล้องมาหาแม่แบบแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งอะไรอย่างนี้

ตอนแรกหนูก็ไม่เห็นว่ามีภาพอะไรอย่างนี้
แฟนหนูจับโทรศัพท์มันดูแล้วมันก็ซูมดูของมันเอง
แล้วมันก็มาให้ญาติหนูดูนี่แหละว่าเป็นรูปใช่ลุงไหมอะไรไหมอย่างนี้

งานทำบุญร้อยวันของลุงนี่แหละค่ะ อ๋อทำ

แล้วในในเวลาที่เราถ่ายเนี่ยมีคนเดินผ่านหรือว่าอะไร
ไม่มีจ้ะหนูมั่นใจว่าไม่มีตอน
เพราะว่าในกล้องก็ไม่มีคนติดด้วย

ตอนถ่ายไม่มีใครแต่ตอนกำลังส่งไป
เอาภาพมาซูมดูขนลุกสู้ชูชันงานนี้ตาหลวยของแท้ฮะ
ไปสอบถามคนที่เป็นลูกชายก็คือ
ลูกชายตะหลวยนะคุณสมบัติภูนทองลูกชายตะหลวย
บอกดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยใช่แน่นอน
พ่อผมแน่นอนอ๋อจริงผมไม่อยากจะบอกหรอก
ก่อนหน้านั้นเจอมาก่อนแล้ว
แล้วไม่บอกคือไม่อยากจะบอกกลัวคนตกใจ
ก่อนหน้านั้นเจอวิญญาณพ่อมาก่อนแล้ว
โดยเฉพาะช่วงพิธีเช้าที่มีการทำบุญ

พ่อยืนอยู่แถวกองผ้าป่าด้วย

แต่พอเห็นภาพนี้แล้วอ้าวแสดงว่าพ่อโชว์ตัว
อยากจะให้รู้ว่าออกมาร่วมรับบุญ
ร้อยวันอย่างเป็นทางการแล้วครับ
เหตุการณ์นี้นี่ดูสร้างความสะพรึงจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ